คุณผู้ชมคะคดีของน้องการเด็กชายวัยหกขวบที่จันทบุรีเรายังตามความคืบหน้าให้ต่อนะคะ
ทีนี้ค่ะเรื่องของการชนะสูตรเนี่ยเบื้องต้นนะตอนนี้ก็คือไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
ไม่มีน้ำในปอดแต่ว่ามีร่องรอยของการถูกกัดแทะโดยสัตว์ยังไม่รู้เป็นสัตว์ชนิดไหน
ตอนนี้เบื้องต้นคาดว่าอาจจะถูกงูพิษกัดแล้วก็เหมือนกับพิษเข้าร่างกายแล้วน้องก็เสียชีวิต
แล้วก็กัดมาสัตว์มากัดแทะในภายหลังการตรวจสอบพิษในร่างกายเนี่ยรอเดือนนึงนะคะ
แต่ประเด็นเรื่องของครอบครัวของน้องการอันนี้คนพูดถึงกันเยอะเพราะคนบอกว่าสงสารชีวิตของน้องการ
พ่อแม่แยกกันพ่อก็ไม่มีแฟนใหม่แม่ไปมีแฟนใหม่น้องการอยู่กับคุณอา
ณตอนนี้คนพูดถึงคุณพ่อกับคุณแม่ของน้องการเยอะว่าทำไมทอดทิ้งลูกหรือเปล่า
โดยเฉพาะเรื่องของเงินประกันของน้องการคือน้องการเขามีประกันชีวิตเป็นประกันกลุ่ม
ทำไว้กับโรงเรียนถ้าเสียชีวิตเนี่ยจะได้เงินเป็นหลักแสน
คนถามถึงคุณแม่ว่าแรกแรกไม่เห็นคุณแม่มาเลยมาเห็นคุณแม่มางานศพเอ๊ะหวังเงินประกันอะไรหรือเปล่า
คือทีมข่าวของเราไปคุยมาให้นะคะแต่พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่บ้านของคุณอา
เพราะว่าน้องการเนี่ยคุณอาดูแลคุณพ่อให้น้องการมาอยู่กับน้องชายพ่อก็คือคุณอานะคะ
บรรยากาศที่บ้านก็คือได้มีการนำผลไม้สี่ชนิดแอปเปิ้ลส้มกล้วยสับปะรด
ไปไหว้สารพระภูมิกันอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องการอาทั้งสองคนทั้งอาแท้และอาสะพ้ายเนี่ย
บอกว่าตั้งใจจะกินเจทุกวันพระให้กับน้องการ อาสะพ้ายค่ะอาจันทนานนทิจันทร์
เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้เป็นคืนวันโกนน้องการมาเข้าฝันนะคะ
หน้ายิ้มแย้มแจ่มใสใส่ชุดขาวเหมือนคนถือศีลเดินมาหาในลักษณะที่เห็นแบบเต็มตัวค่ะ
แป๊บเดียวแล้วเดินไปเลยอาบอกว่าก็รู้สึกดีนะ
ถือว่าบุญกุศลที่ทำไปน้องการน่าจะได้รับแล้ว

ส่วนที่อื่นทำบังเอิญ

เพราะเขาบอกว่าน้องมาหาหนูนี่แหละ

ใช่ ได้คุยหรือได้อะไร ไม่ไม่ไม่ได้คุย ไม่มี ใช่ ก็เชื่อว่าเหมือนแบบว่าหลานน่าจะ มาบอกว่าเออเขาได้บุญแล้วนะ
อะไรอย่างเงี้ยที่ที่เราทำไปให้เขา ส่วนประเด็นที่สังคมตั้งข้อสังเกต
เรื่องของรูปหน้าศพที่ต้องไปเอารูปติดบัตรจากทางโรงเรียนมาใช้
ถูกตำหนิว่าทำไมพ่อแม่หรือว่าอาเองเนี่ย
ไม่มีรูปถ่ายของน้องการเลยเหรอแม่กับอายืนยันว่าทุกคนมีรูป
มีคลิปของน้องการอยู่ในโทรศัพท์มือถือนะคะก็เป็นรูปที่ถ่ายตอนไปเที่ยว
ตอนไปทำบุญแต่ว่าเป็นรูปที่อิริยาบถไม่เหมาะที่จะมาทำเป็นรูปหน้าศพ
เลยตัดสินใจใช้รูปที่ปัจจุบันที่สุดที่โรงเรียนถ่ายเอาไว้สำหรับติดสมุดพก
เป็นรูปน้องการใส่ชุดนักเรียนเป็นรูปที่สุภาพและน้องการมีหน้าตาที่สดใส
ก็ไม่คิดว่าใครจะมาตั้งข้อสังเกตในประเด็นแบบนี้คนในครอบครัวก็งงเหมือนกัน
ว่าทำไมถึงมาตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้
มีครับแต่มันรูปมันดูไม่ดีก็เลยอยากเอารูปไปลงรูปใส่เสื้อนักเรียนอะไรอย่างนี้
อยากให้เขารู้ว่าเออเด็กคนนี้โตขนาดนี้ขนาดนี้ไง
น้องเขาดูดีแค่ไหนว่าอ้วนแค่ไหนอย่างนี้
อีกประเด็นนึงนะคะที่คนพูดถึงก็คือเรื่องเงินประกันชีวิตของน้องการ
คือน้องการทำประกันกลุ่มเอาไว้กับทางโรงเรียนกรณีการเสียชีวิตก็จะได้รับเงินหลักแสนนะคะ
คือสังคมก็โจมตีแม่ของน้องการในประเด็นนี้เป็นลักษณะของการตั้งข้อสังเกต
ก็แล้วกันว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกับเรื่องของเงินประกันชีวิตของน้องการหรือเปล่านะคะ
คุณแม่ของน้องการค่ะนางสาวกิ่งแก้วดอนเมืองก็ชี้แจงเรื่องนี้บอกว่าคือแม่เองเนี่ย
เซ็นยินยอมที่จะไม่มีส่วนในการรับเงินประกัน ครับ ให้เป็นสิทธิ์ของอา อาเป็นพ่อบุญธรรม
แล้วก็ดูแลน้องการมาให้เป็นสิทธิ์ของอาทั้งหมดเลยนะคะ
และที่สังคมตั้งข้อสังเกตว่าทำไมแม่เพิ่งมาปรากฏตัว
แม่บอกว่าแม่มาตั้งแต่วันแรกแล้วตั้งแต่วันที่เจอร่างของน้องการแล้ว
แม่ยอมรับว่าในช่วงก่อนหน้านี้ไม่ได้ดูแลลูก
เพราะว่าแยกทางกับพ่อของน้องการแต่คอยถามตลอดว่าน้องการเป็นยังไง
ก็ถามผ่านทางพี่สาวแล้วก็มีการส่งเงินให้ด้วย
ส่งเงินให้ตลอดในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาแม่ก็ให้เงินน้องการอยู่เป็นประจำ
คนเป็นแม่เนอะมันก็ต้องไปอยู่แล้วก็เราไปตั้งแต่วันที่ว่าเขาเจอศพน้องแล้ว
ที่เขาบอกว่านักข่าวไปครึ่งเรื่องแล้วคุณแม่เพิ่งโผล่มาพอพูดถึงเงินประกัน
คือมันไม่ใช่เราพูดตั้งแต่วันแรกแล้วว่าเราจะไม่ยุ่งเรื่องเงินประกันน้อง
มีค่ะคือให้กับทางพี่สาวฝากพี่สาวไปซื้อของให้หลาน ค่ะ แต่ถ้าเกิดที่เป็นเงินสด
จำไม่ได้ค่ะบางทีเราก็ให้แบบบางทีสี่ร้อยห้าร้อยมากสุดก็พันหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คือให้อยู่ทุกเดือน ก็ไม่
บางทีก็เดือนครึ่งอย่างนี้ก็ให้ทีบางทีก็เดือนนึง

เป็นอาถรรพ์ของศาลเจ้าที่ศาลพระภูมิหรือเปล่าซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นฝีมือน้องการหรือเปล่าทีมข่าวของเราคุยกับตำรวจมาให้นะคะตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีตำรวจบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะเจอศพน้องการฝนตกหนัก ลมแรงมากค่ะสภาพที่เห็นแบบเมื่อสักครู่เนี้ยตุ๊กตาที่อยู่บนศาลอาจจะตกมาเองก็ได้นะคะเพราะว่าจากการเก็บหลักฐานตรวจ ดี เอ็น เอ ไม่มี ดี เอ็น เอ ของน้องการที่ตุ๊กตานางรำที่ศาลพระภูมิค่ะ ทีมข่าวของเราลง
ก็ฝนตกลมแรงจริงทีมข่าวบอกว่าถามว่าลมแรงถึงขั้นพัดหุ่นนางรำให้ร่วงลงมาจากศาลหรือเปล่าทีมข่าวบอกว่าก็เป็นไปได้นะวันที่ทีมข่าวไปทำข่าวแล้วฝนตกแล้วลมแรงมันแรงขนาดนั้นจริงนะคะส่วนบ้านร้างในพื้นที่สวนมังคุดที่น้องการชอบไปวิ่งเล่นก่อนหน้านี้มีคนดูแลสวนเคยเห็นว่าป
แล้วก็มีไม้มังคุดของน้องการด้วยนะคะตั้งแต่ที่ไปอยู่ดูแลสวนที่นี่คนดูแลสวนบอกว่าไม่เคยเจอน้องการ เห็นแค่ของเล่นมาวางทิ้งไว้แต่ตรงเนี้ยงูเห่าเยอะมาก คนดูแลสวนเขาบอกค่ะอืม ครับ
ตัวเงินตัวทองไม่ไม่ไปเจอแต่เจองู งูเป็นงูอะไร
เป็นงูมีพิษเลย ครับ พิษที่ร้ายแรงมากที่สุดแล้ว แต่ตัวทองเรายังไม่เคยเจอ ยังไม่เคยเจอ
สำหรับเรื่องที่ว่าจะมีสัตว์ชนิดไหนมากัดหรือว่ามากินน้องการเนี่ยนะฮะ
วันนี้ทีมข่าวของเราทดลองแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับเรา
เอาจุดใกล้ใกล้จุดพบศพน้องการเนี่ยถ้าวางปลาร้าที่กลิ่นแรงแรง
เอาไว้เนี่ยตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่ง
จะมีสัตว์ชนิดไหนออกมากัดมากินมาแทะมาขี่อะไรหรือเปล่า
ปรากฏว่าไม่มีเลยนะฮะ กลับมายังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ยังไม่สามารถฟันทงได้นะครับว่าชิ้นส่วนที่หายไปของน้องการเนี่ย
มันจะหายไปเพราะอะไร เพราะถูกสัตว์กัดแทะหรือว่าจากสาเหตุอื่นใดนะครับ
แต่วันนี้เราทดลองใช้ปลาร้าไม่มีสัตว์ชนิดไหนขึ้นมานะฮะ
ทีนี้คำถามเรื่องที่ว่าน้องการตกลงแล้วเป็นเด็กที่เขาไม่มีเพื่อน
กฎอยู่คนเดียวเล่นกับสุนัขเดินเที่ยวในสวนไปทั่วอย่างนี้หรือเปล่า
หรือว่าจะเป็นเด็กที่สดใสแบบนี้ในคลิปก็มีเนี่ยฮะ
อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยอันนี้เจ้าของสวนมังคุดแถวนั้นเขาถ่ายเก็บเอาไว้นะครับ
สวนมังคุดที่จ้างอาน้องการมาเก็บมังคุดนะซึ่งก็ยังยืนยันนะครับว่าน้องการเป็นเด็กน่ารักนะ
แล้วทุกครั้งที่เจอกันจะเล่นด้วยกันตลอดน้องการเนี่ยพอเจอจะชอบบอกกับทางลูกชายของเจ้าของสวนมังคุด
บอกมาเล่นกันเถอะพี่มาเล่นกันเถอะแล้วเขาจะแทนตัวเองว่าฆ่า
ส่วนพี่เนี่ยเขาจะแทนอีกฝ่ายหนึ่งว่าเจ้า ข้ากับเจ้าอะไรเรียกกันเหมือนหนังจอมยุทธ์อะ นะฮะ ค่ะ
พร้อมกับยืนยันว่าน้องการเป็นเด็กร่าเริงนะครับยืนยันได้จากคลิปที่ถ่ายเอาไว้หลายคลิป
น้องการก็มีความสุขตามภาษาเด็กชอบวิ่งเล่นในสวนกับพี่น้อง
แล้วน้องการเองก็มีฉายาที่พี่น้องหรือว่าเพื่อนเขาตั้งให้ ก็คือสล็อต
เพราะว่าตอนที่เด็กอะเด็กกว่านี้นะไม่ใช่หกขวบเหมือนเหมือนตอนนี้ก่อนจะเสียชีวิตเนี่ย
น้องการจะทำอะไรค่อนข้างช้าหน่อยช้ามากเหมือนตัวสล็อต
เขาเป็นเด็กล่าเริงครับผมแล้วเขาก็เล่นกับพี่กับน้องเขาตลอดเวลา
อย่างกระแสข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่าน้องการไม่มีพี่ๆน้องๆเล่นด้วย ต้องไปคุยกับตุ๊กตาคุยกับสัตว์ตรงนี้

ครับผมไม่จริงครับเพราะว่าเขาก็เล่นกันอยู่ในลำคลองอยู่กันที่บ้านวิ่งเล่นกันตลอดครับผม
น้องการไม่ได้แบบว่าถูกแบ่งแยกไปไม่มีเพื่อนไม่มีที่
ไม่ครับเขาไม่มีการเหลื่อมล้ำครับผมแล้วลูกกับหลานเลี้ยงเหมือนกันเขาก็อาจจะทำอะไรเช้าคนอื่นอย่างนี้ครับใช่ใช่ เขา

อ๋อเขาเรียกว่าสล็อตครับ คือคือตัวสล็อตจะเครื่อง ก็คือทำอะไรช้า
ใช่ใช่ครับแต่เขาก็กินข้าวด้วยกันทุกมื้อช่วงเย็นครับผม
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับน้องการ
เด็กชายวัยหกขวบคนนี้ผลชนะสูตรออกมาแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันทางตำรวจชุดคลี่คลายคดีเนี่ยตอนนี้เรียกสอบปากคำพยานไปแล้วสิบกว่าปากนะฮะ
นำโทรศัพท์มือถือของอาของน้องการทั้งอากับอาสะพ้ายไปตรวจสอบบันทึกข้อมูลการใช้โทรศัพท์แล้ว
จะได้สิ้นสงสัยว่าเออมันมีเหตุอื่นใดนอกจากการที่เด็กจะไปเสียชีวิตเองแล้วมีสัตว์มากัดแทะศพหรือเปล่านะครับ
ส่วนเรื่องโทรศัพท์ของอาเนี่ยก็เพื่อเอาไปดู เอาไปดูในเชิงวิเคราะห์เชิงลึกว่าการโทรติดต่อต่างๆจะมีบุคคลที่สามที่อาจเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องการมาเกี่ยวข้องหรือไม่
ทีนี้มาดูผลการชนะสูตรศพของน้องการนะครับท่านผู้ชมครับเบื้องต้นที่ออกมายืนยันว่าน้องการไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกายนะครับโดยแพทย์จากโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีส่งเอกสารการชนะสูตรพลิกศพน้องการนะ แจ้งมายังญาติและพบว่าปอดไม่มีน้ำไม่มีความชื้น นั่นคือสรุปได้ว่าเด็กไม่ได้เสียชีวิตจากการ

สารพิษจากสัตว์ที่อาจตกค้างอยู่
ส่งไปที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ

ไปตรวจค้นที่บ้านอาของน้องการก็ไม่พบพิรุษ

เช่นเดียวกับการตรวจหาดีเอนเอของน้องการ
เขี้ยวของสุนัขในระแวกบ้านทั้งหมด
ก็ไม่มีดีเอนเอของน้องการเช่นกัน
ตำรวจจึงสันนิษฐานไว้ว่าแบบนี้นะฮะ

วันเกิดเหตุนะครับที่น้องการหายไปจากบ้าน
น้องการก็เดินไปเที่ยวเล่นในสวน
ตุ๊กตามดตะนอยเดินเข้าไปในสวนแถวนั้น
แล้วอาจจะแวะไปเล่นที่สารพระภูมิ
ตุ๊กตามดตะนอยทิ้งไว้ตรงนั้น
เพราะว่าพบว่าวางทิ้งอยู่ที่โต๊ะบูชาหน้าศาล
แล้วเดินเข้าไปเล่นในสวนตามปกติ
ช่วงนั้นอาจจะลมแรงตุ๊กตงตุ๊กตา
ที่เป็นตุ๊กตานางรำก็อาจจะตกลงมา

ทีนี้พอเดินเข้าไปในสวนแล้วเนี่ย
คงเข้าไปในจุดที่มีย่ารกทึบ

มันคงจะฉกคงจะกัดเข้าที่ขา
แล้วเด็กก็ เสียชีวิต

ระหว่างนั้นฝนก็ตกลงมาอย่างหนักด้วยนะฮะ
ช่วงที่ตามหากันแล้วไม่เจอเนี่ยนะครับ
ศพน้องก็เปียกฝนตากฝนจนเปื่อย
น่าจะมีตัวเงินตัวทองที่ขึ้นมาจากลำคลองแถวนั้น

เหลือแต่ลำตัวท่อนบนแล้วก็ศีรษะ
สถานสวภาสภากาชาติไทยเนี่ย
พิษของงูเห่างูจงอางงูสามเหลี่ยมงูทับสมิงเนี่ยนะฮะ

ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นอมภาษณ์
แล้วก็ถึงตายได้นะครับ

คือคนที่ถูกกัดเข้าไปเนี่ย
คือจะเริ่มจากง่วงนอน
ลืนน้ำลายลำบากพูดจาอ้อแอ
แล้วจะหยุดหายใจแล้วเสียชีวิตไปเลย
ซึ่งน้องการน่าจะเจองูพิษร้ายแบบนี้นะครับ
ก็สอดคล้องกับข้อสันนิษฐานนะครับ

ผู้ใหญ่บ้านฉัดชัยแล้วก็เจ้าของสวนที่น้องไปเสียชีวิตเนี่ย
เชื่อว่าน้องการน่าจะเสียชีวิตจากการถูกงูกัด
เพราะว่าในพื้นที่มีงูชุมมาก
พิษอื่นก็เยอะตะขาบก็เยอะ

แต่ถ้าจะถามว่าสัตว์ใหญ่อย่างเสืออย่างหมี
อันนี้มีคนเคยพูดแต่ไม่มีคนเคยเห็น
ก็เลยเชื่อว่าจะเป็นอย่างที่เคยเห็นกันมากกว่า
นี่เป็นเพียงการตั้งข้อสันนิษฐานนะครับ
ผลที่แน่ชัดต้องรอผลจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ค่ะ
ตับปอดชิ้นเนื้อต่างที่ส่งไปตรวจสอบ
ถ้าออกมาพบว่ามันมีพิษตกค้างของสัตว์

อันนี้มันก็จะใกล้กับข้อสันนิษฐานที่ออกมาในขณะนี้
ใช่ค่ะใช้เวลาสามสิบวันในการตรวจสอบนะคะ